นอกจากการเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นเกี่ยวกับความเดือดร้อน
ที่เป็นลักษณะของการเอาข้าวเอาน้ำไปให้แล้ว
หลังจากนี้มาตรการเยียวยาก็สำคัญเช่นเดียวกัน
เพราะว่าบ้านได้รับผลกระทบหลังคาเปิดเปลืองไป
บ้านบางหลังเสียหายทั้งหลัง
ส่วนพื้นที่การเกษตรบางส่วนก็เสียหายจากน้ำเข็ม
ธนาคารของรัฐตอนนี้ออกมาตรการเยียวยาแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นลดดอกเบี้ยลดค่างวดพักหนี้

แต่ว่า ต่างกันไปนะแตกต่างกันไปแต่ละคนนะ

ขึ้นอยู่กับความเดือดร้อนและสิ่งที่ได้รับผลกระทบ
เริ่มจากมาตรการของธนาคารออมสินก่อนนะคะ
ที่มีออกเป็นมาตรการออกมาช่วยเหลือลูกค้า
ที่มีที่พักหรือสถานประกอบการในพื้นที่
ซึ่งทางราชการประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบภัยจากพายุปะบึกนะคะ
สามารถพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยได้ สาม เดือน
เมื่อครบกำหนดพักชำระเงินต้นได้อีก สองถึงสาม ปี
ชำระเฉพาะส่วนที่เป็นดอกเบี้ยรายเดือนร้อยละห้าสิบถึงหนึ่งร้อยของดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น
เงื่อนไขในการพักหรือผ่อนชำระหนี้
จะพิจารณาตามความรุนแรงหรือผลกระทบที่ลูกค้าได้รับค่ะ
อีกหนึ่งธนาคารของรัฐ ธอส ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ

เพื่อออก หก มาตรการช่วยเหลือและฟื้นฟูสำหรับลูกค้าของธนาคาร
มาตรการแรกค่ะสำหรับลูกค้าเดิม
กรณีหลักประกันของตนเองหรือคู่สมรส
ได้รับความเสียหายสามารถขอลดอัตราดอกเบี้ยและเงินงวด

อันนี้ไม่มีดอกเบี้ยก็คือผ่อนฟรี หนึ่งถึงสี่ เนี่ยนะคะ
จากนั้นจะคิดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้รายย่อย
จะคิดดอกเบี้ยตามประเภทลูกค้าค่ะ
จนถึงอัตราดอกเบี้ยเต็มตามประกาศของธนาคารคือ
ร้อยละ หกจุดเจ็ดห้า ต่อปี
ส่วนมาตรการที่สองนะคะกำหนดวงเงินกู้ต่อราย
ไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทต่อ หนึ่ง หลักประกันรวม
ยกเว้นค่าธรรมเนียมในรายการที่เกี่ยวข้อง
มาตรการที่สามค่ะลูกหนี้ที่หลักประกันได้รับความเสียหาย
และกระทบต่อความสามารถในการชำระหนี้ให้ประนอมหนี้
เป็นระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปีกับอีกสี่เดือนนะคะ
โดยสี่เดือนแรกไม่มีดอกเบี้ยคือฟรีเลย
จากนั้นเดือนที่ห้าถึงสิบหกคิดดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อปี
แต่ต้องผ่อนชำระค่างวดไม่น้อยกว่าดอกเบี้ยรายเดือน
มาตรการที่สี่ลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบด้านรายได้
ก็จะมีการประนอมหนี้ให้ระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปี

ชำระเงินงวดไม่ต่ำไม่น้อยกว่าดอกเบี้ยรายเดือน

หรือว่าทุบพลภาพถาวรให้ผ่อนชำระ
โดยใช้อัตราดอกเบี้ยร้อยละศูนย์จุดศูนย์หนึ่งต่อปี
ตลอดระยะเวลาที่คงเหลือตามสัญญากู้

กรณีที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหาย

ให้ปลอดหนี้ในส่วนของราคาอาคาร
โดยผ่อนชำระเฉพาะในส่วนของที่ดินเท่านั้นค่ะ

อันนี้มี สอง มาตรการก็คือการพักชำระหนี้สำหรับเงินกู้ยืมแบบมีระยะเวลา
โดยพักชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยเป็นระยะเวลาไม่เกินหกเดือน
ส่วนสัญญาเงินสัญญาเบิกเงินทุนหมุนเวียนประเภทตั๋ว
สัญญาใช้เงินพักชำระดอกเบี้ยเป็นเวลาไม่เกินหกเดือนนะคะ
และมาตรการที่สองคือวงเงินสินเชื่อฉุกเฉิน
เพื่อฟื้นฟูกิจการมีระยะเวลากู้สูงสุดไม่เกินห้าปี
ปลอดชำระคืนเงินต้นไม่เกินหนึ่งปี
คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสี่หนึ่งห้า ต่อปีตลอดอายุสัญญาค่ะ
หลังจากที่ภัยพิบัติผ่านไปแล้วธนาคารเตรียมสินเชื่อให้ไว้นะคะอัตราดอกเบี้ยพิเศษ
คิดอัตราดอกเบี้ยพิเศษคือบุคคลธรรมดาปีที่หนึ่งถึงสาม ร้อยละ ศูนย์จุดสี่สอง ต่อเดือน
และนิติบุคคลจะมีอัตราดอกเบี้ยถูกลงไปอีก
ปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่สามในอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า ต่อเดือนถูกมากนะคะ
ส่วนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอันนี้คาดว่าลูกหนี้ซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยเยอะนะคะ

พื่อบรรเทาความเดือดร้อนตามความหนักความเบาของผู้ประสบภัยทุกรายเลย
ตลอดจนพิจารณาให้สินเชื่อเพื่อใช้จ่ายฉุกเฉินในช่วงนี้
และฟื้นฟูการประกอบอาชีพเป็นกรณีพิเศษค่ะ ติดต่อแต่ละธนาคาร อืม
ถือว่าดีเป็นการช่วยผู้ประสบภัยเพราะบางทีแบบโหบ้านก็พัง

จะเริ่มจากตรงไหน ไปพึ่งใครด้วยนะคะ เออก็เป็นการพักไปก่อนก็ดี
เอาล่ะก็เป็นเรื่องของการบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็เยียวยา
หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนปลาบึกเนี่ยนะคะ